สำหรับคดีเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายลูกชายในพลนะคะที่หน้าร้านมาลินสกายในจังหวัดเชียงใหม่
หลังจากที่มีดาราแจ้งความจำนงว่าจะเข้าให้ปากคำนะคะหลายคน
ก็คือวันที่เก้าแล้วก็วันที่สิบธันวาคมนี้นะคะ
ทางตำรวจเชียงใหม่ค่ะได้เตรียมสถานที่สอบปากคำดาราที่มีนัดนะคะว่าจะเข้าให้ปากคำวันนี้
ซึ่งเป็นดาราที่อยู่ในเหตุการณ์
ขณะที่แม่ของผู้ที่เสียหายก็คือคุณเจมส์บอนด์นะคะบอกว่าอยากจะให้ดาราพูดความจริงค่ะ
นางปุญญวัจนาวันคาวิสันแม่ของนายอิสราชนุวัฒน์วันคาวิสันที่ถูกกาดร้านมาลินสกาย
รุมทำร้ายร่างกายเปิดเผยผ่านไทยรัฐทีวีนะคะบอกว่า
วันนี้ทราบว่าจะมีดาราในคืนที่เกิดเหตุที่ลูกชายนั้นถูกทำร้ายอีกหลายคน
รวมทั้งแต้วณฐพรเตมีรักจะมาให้การในฐานะพยานในคดีนี้
จึงอยากขอร้องค่ะให้พยานดารานั้นพูดความจริงเท่านั้นก็พอใจแล้ว
ส่วนอาการของลูกชายนะคะพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านในจังหวัดน่านยังมีไข้อ่อนๆค่ะ
สำหรับปัญหาสายตาที่ได้รับผลกระทบนะคะซึ่งเกิดจากการกระทบกระเทือนที่รุนแรง
ทางครอบครัวจะพาไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ากรุงเทพมหานครในเร็ววันนี้ค่ะ
ด้านนางปุญญวัจนากล่าวต่อนะคะว่า นายกฤษณะอมิสูรหรือว่าบอลยังคงให้พ่อของอุ้มลักขณาวัฒนวงศ์สิริดาราสาวโทรศัพท์มาสอบถามในลักษณะจะขอชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมด
แต่ว่าครอบครัวไม่พร้อมจะพูดคุยนะคะเพราะว่ายังสะเทือนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยเฉพาะการได้ยินเสียงลูกชายถูกทำร้ายผ่านโทรศัพท์ตลอดเวลา
จึงย้อนถามพ่อของคุณอุ้มลักษณานะคะย้อนถามไปว่าหากลูกสาวถูกตีหัวและมีคนนำเงินมาให้หนึ่งล้านบาทจะยอมหรือไม่
สิ่งที่ทำได้ขณะนี้คือขอให้เจ้าหน้าที่ทำงานอย่างเต็มที่ตามพยานหลักฐานและก็ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นค่ะ
วันนี้นะคะพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่ได้จัดเตรียมห้องประชุมเอาไว้ทั้งสองโรงพักค่ะ
ก็คือที่สถานีตำรวจภูธรช้างเผือกและสถานีตำรวจภูธรภูพิงราชนิเวศ
เพื่อใช้เป็นสถานที่ให้ดารานักแสดงที่อยู่ในเหตุการณ์เข้าให้การในฐานะพยานตามหมายเรียกของพนักงานสอบสวนค่ะ